ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุหน่อยค่ะ
เสียเต็นต์รถเนี่ยซิ่งรถเบนท์ไปพุ่งชนท้ายรถเก๋ง
แล้วรถเบนท์เนี่ยนะคะไฟลุกท่วมทั้งคันเลย
ซึ่งมีคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกด้วยนะคะว่าคนขับรถเบนท์เนี่ยมีการเอาปืนออกมามาขู่
ซึ่งทางด้านตำรวจเองก็มีการคุมตัวคนขับเบ้นไปสอบสวน
คนขับเบ้นเขาบอกว่าเพิ่งกลับมาจากซื้อปืน
แล้วก็ปฏิเสธการตรวจวัดแอลกอฮอล์นะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
เป็นรถชนกันแล้วก็มีไฟลุกไหม้ที่ถนนกาญจนาพิเศษ

ตำรวจสนบางเสาทงพร้อมด้วยรถน้ำดับเพลิง
สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานคร
และเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง
ก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุค่ะ
หมายเลขทะเบียน สี่กไก่งงหกศูนย์หนึ่งแปด กรุงเทพมหานคร
ท้ายรถเนี่ยคุณผู้ชมพังยุบเหลือครึ่งคันนะคะ
มีคนเจ็บสองคนคือนายคมกริจเกิดน้อยอายุยี่สิบเอ็ดปี
กับผู้หญิงอีกคนนึงคือนางสาวจัญญรัฐจำรูนสิริอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
แล้วห่างออกไปสักประมาณสองร้อยเมตร
หมายเลขทะเบียนชชฮนกฮูกสามสี่สี่สามกรุงเทพมหานคร

แล้วสภาพหน้ารถเนี่ยพัง
มีเพลิงลุกไหม้ที่ห้องเครื่องแล้วก็ภายในรถ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องใช้เวลาประมาณทักสิบนาทีค่ะ
ในการควบคุมเพลิงเพลิงจึงสงบลง
ไปตรวจสอบนะคะก็ปรากฏว่าในรถเนี่ยเสียหายหมดเลย
มีคนขับคือนายพรชัยเริกวนิชกุลอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของเต้นรถมือสองแถวฝั่งทนนะคะ
เป็นคนขับเบนส์แล้วก็มีบาดแผลที่หัวคิ้วด้านขวา
แล้วไปเจออาวุธปืนค่ะเป็นปืนยาวลูกซองหนึ่งกระบอก

เจ้าหน้าที่เขาก็มีการยึดปืนกับลูกกระสุนเอาไว้

พยานผู้เห็นเหตุการณ์เขาเป็นเพื่อนกับคนเจ็บ
เขาก็เปิดเผยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นายคมกริจกับแฟนสาวก็ขับรถกลับบ้านพักตามปกติ

จู่เบ้นดำพุ่งมาชนท้ายรถอย่างแรง
จนทำให้รถเก๋งหมุนกลางถนน
แล้วก็ไปกระแทกกับขอบปูนข้างทาง
แล้วรถเบนส์เนี่ยเกิดประกายไฟลุกไหม้
ส่วนคนขับเบนท์เนี่ยนะคะมีการเอาอาวุธปืนออกมามาข่มขู่ด้วย
และจากการสอบสวนนายพรชัยซึ่งเป็นคนขับรถเบนส์เนี่ย
เขาก็บอกว่าปืนที่อยู่ในรถเนี่ยนะ
เป็นปืนยาวกับปืนลูกซองเนี่ยเพิ่งซื้อมา
คนรู้จักในย่านพุทธมนตรสายสองเนี่ย

แล้วตอนนั้นกำลังขับรถกลับบ้านที่นนทบุรี

แล้วรถเบนท์ก็พุ่งชนท้ายอย่างจัง
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบอาวุธปืนด้วยนะคะ
ปรากฏว่าอาวุธปืนมีทะเบียนถูกต้อง
แต่ว่ายังไม่ได้โอนเรื่องของการซื้อขายอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วก็ตอนที่ควบคุมตัวนายพรชัยมาสอบสวน
นายพรชัยก็ปฏิเสธไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์
จึงมีการนำตัวไปตรวจที่โรงพยาบาล
แล้วก็แจ้งข้อหาตามกฎหมายต่อไปนะคะ